ส่วนเรื่องของที่ธรรมชาติจะไปบอกรักกันแบบนี้ผมบอกเลยนะ
มันเชยถ้าภาษาสมัยนี้เรียกเอาแล้ว อย่าไปหาทำ อืม
แล้วมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยเ ซอร์ไพรส์ยังไงรู้ไหม ค่ะ
คุณบอกรักกันแบบนี้คุณจะถูกดำเนินคดีนะ
นี่แหละครับสีสเปรย์ถูกพ่นบอกรักกันนะครับ
อยู่บนโขดหินที่ริมน้ำแจ่ม ที่เรียกว่าพัทยาเมืองฮอตนะครับ
อยู่ในอุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
และอีกจุดไม่ไกลจากจุดแรกนะครับถูกพ่นด้วยสีสเปรย์สีแดงเหมือนกัน
นอกจากนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเที่ยวทางธรรมชาติอย่าเอาขยะไป
ถ้าเอาไปเอากลับมาด้วยแต่นี่ไม่เอากลับครับทิ้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาเดือดร้อนนะครับต้องระดมกำลังมาเก็บกวาดให้แบบนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ออกมาตรวจตามปกติ
ไปเจอการพ่นสีสเปรย์บนโขดหินริมน้ำสองจุดแบบนี้
อยู่ระหว่างการสืบหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี

นายสุภเริกเลิศลักษณ์สิริกุลนะครับ
ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติออบหลวง

ตำรวจสพฮอตเขาลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
ส่วนเรื่องรอยที่พ่นเนี่ยนะ
ทางอุทยานก็ลบข้อความเรียบร้อยแล้ว
หาก ถามว่า

มันไม่มีคนดูแลเหรอมีคนเข้ามาเที่ยวเนี่ย

บอกว่าคือบริเวณนี้เนี่ย

แต่ทางอุทยานท่านก็ได้อนุโลม
นะฮะมันเป็นต้นน้ำลำน้ำแม่แจ่มใช่ไหม

ทางอุทยานจะทบทวนแล้วล่ะครับ

อาจจะไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ครับ